คุณลุงที่ท่านมีปัญหาเรื่องเรื่องสมองอะ
ปรากฏว่าโดนวัยรุ่นรุมทำร้าย
ล่าสุดนะครับจับได้แล้วเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
ไม่พอใจอะลุงเนี่ยเอาบ้องอะ
บ้องกัญชาเนี่ยไปใส่ยาเส้นแล้วทำบ้องเขาตันก็เลยตืบซะ

โอ้โห มันต่อยลุง

นี่ครับผู้ชายอายุหกสิบครับถูกวัยรุ่นสองคนนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาดักแล้วก็ตรงเข้าไปต่อยต่อยต่อย
คุณลุงล้มคว่ำลงไปกับจักรยานเนี่ยนะฮะ

หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาคลิปนี้ถูกแชร์ว่อนโซเชียลมีเดียเลย

เบื้องต้นผู้ได้รับบาดเจ็บคือลุงเวทฮะ
นายสุเวทอายุหกสิบปีท่านพิการทางสมอง
มีแผลแตกที่หน้าผากเย็บห้าเข็มนั่นดูดูแปะเอาไว้นะครับ
ส่วนหนึ่งในผู้ก่อเหตุเป็นลูกชายเจ้าของฟาร์มหมูในพื้นที่
ชาวบ้านก็กลัวว่าคนเจ็บอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าอยู่กระต๊อบกับแม่อายุแปดสิบสองนี่แม่มาด้วย นะฮะล่า
ล่าสุดผู้ปกครองพาเยาวชนชายอายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปี
คนด้วยกันไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพพลทองจังหวัดเลยครับ
เพื่อรับทราบข้อเก่าหาคดีทำร้ายร่างกายลุงเวท
โดยมีคุณยายสมภารอายุแปดสิบสองเมื่อกี้เนี่ยแม่ลุงเวทน่ะนะ
ท่านก็มาร่วมรับฟังการสอบสวนด้วย
หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุอ้างบอกว่า
โอ้ก็ผมจับได้พี่ฟังผมบ้างดิ พี่ เบิร์ตฟังผม บ้างดิ ไปทำตะ เวทเนี่ย เพราะอะไร

สูบยาเส้นที่เถียงนาในหมู่บ้าน

ยาเส้นมันไหม้ไม่หมดอะบ้อมันตันแล้วคราวนี้ใช้ไม่ได้แล้วอะ
ที่ผ่านมาผมเตือนลุงเวทแล้วหลายครั้งทำไมไม่ยอมฟัง
ผมเจอตัวลุงเวทผมก็ฟิลขาดกัน

แม่ของลุงเวทบ้างเล่าบอกโอ้โหลูกฉันนะนะครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วลูกชายไม่สมประกอบ
ตกหลังควายครั้งตกจากบ้านอีกครั้ง
โอ้โหพอสติไม่ดีคนก็ตีหัวจังเลยไม่
แม่มันจะมาจับจับตัวได้ตีหัวจับตัวได้ตีหัวมารังแก
ทุกวันนี้อยู่กันแม่ลูกเนี่ยนะครับผัวตายไปหลายปีแล้วหวังว่า
หวังว่าจะมีใครดูแลทำไมอะแม่
ถ้าแม่ตายอะแล้วถ้าแม่ตายลูกแม่จะอยู่ยังไงล่ะ ตกหวยเดก็ตกเหียนเดแล้วก็เข้าตีเด แล้วก็ปิ่นมาตั้งแต่มึงมาเสียสติแล้วก็อันใดเหียอันใดตกก็บ่เอา ถ้าเหียตกก็บ่เอา จะ
แล้วทุกวันนี้อยู่กันกี่คน สองคนเนอะ อยู่สองคนไม่รู้นี่แหละค่ะ เพราะว่าพ่อก็ตายไปแล้ว พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดใครเรียกอะ
หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุคนนี้อายุสิบสี่
ฟังผมอีกคนได้ไหม นะครับอ่าฟังฟังว่ามา
คือบอกว่าไอ้แผลที่แตกที่เนี่ยเนี่ย
แผลที่แตกที่หน้าผากเนี่ยไม่ได้ถูกต่อยนะ
คือมันอย่างนี้ลุงเบิร์ต
ผมเนี่ยไปผลักลุงเวทไปกระแทกกับขอบโต๊ะไปผลัก
ก็ลุงเวทมาจับก้นผมอะพี่ดอม

ตอนผมนอนในตลาดตีสองวันที่สี่กันยายน

แต่ไม่เชื่อนะตำรวจไม่เชื่อก็แจ้งข้อหาไป

แล้วก็ส่งสารเยาวชนตามขั้นตอนต่อไปครับ
โอ้สิบสี่ถึงสิบเจ็ดปีเนาะ